คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
แม่สบงร้อนฮะพระคลั่งทะเลาะกับชาวบ้าน
แต่เหตุที่พระคลั่งทะเลาะชาวบ้านเรานำเสนอไปแล้วก่อนหน้านั้น แต่อีกเหตุหนึ่งเกี่ยวกับพระก็ คือขโมยระฆังวัดแลกยาบ้า พระรูปนี้ปากแข็งมากนะ เจ้า หน้าที่ตำรวจควบคุมตัวมาที่โรงพักนะ เพราะเห็น ว่า ใช่ ค่ะ อ๋อ เหรอเออๆค่ะ
เนี่ยโอ้โหเอาละคังทองเหลืองขนาดใหญ่เนี่ย
เอาไปขายตามตลาดพระที่ลบบุรี
โอ้โหนี่ขนาดนี้เลยนะ ใช่ฮะแล้วทีนี้ญาติโยมและพ่อค้าแม่ค้าที่เขาให้เช่าพระอยู่นะ
ก็เห็นเอ๊ะพระรูปนี้มีพิรุษ เอาระคังขนาดใหญ่มาขายเนี่ย
ไม่รู้ไปขโมยมาจากวัดหรือเปล่านะครับนี่คุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะฮะตรงตลาดแผงพระวัดพรมมาศนะครับ
อำเภอท่าหิน ในพื้นที่ของจังหวัดลบบุรีนะครับ
เจ้าของแผงพระเนี่ยให้ข้อมูลก่อนเลยบอกว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ย
นำระคังทองเหลืองมาแล้วบอกว่าอะโยมโยมซื้อไหมขายนะนะฮะ
ขายเท่าไหร่พระพระบอกขายแปดพันนะครับปรากฏว่า อ่า
เจ้าของแผงพระเนี่ยไม่เชื่อบอกนี้มีพิรุธแน่เลย
ไปขโมยมาจากวัดไหนหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจนอกเครื่องแบบอยู่แถวนั้นเลยพอดีพอดีตำรวจนอกเครื่องแบบก็เลยแปลงกาย
กลายเป็นเหมือนคนมาซื้อบอกว่าพระพระจะขายใช่ไหมละครั้งนี้
แปดพันเหรอต่อได้ไหมสองพันพระบอกเอาไปเลยสองพันได้
ควบคุมตัวพระสุชาติปรากฏพามาที่โรงพัก
พระสุชาติปากแข็งปากแข็งยังไงให้ไปดูกันนะฮะ
มาขายอะ ก็เลยรับซื้อไว้แบบไม่ได้รับซื้อแล้วก็บอกให้เอาเอากูให้ตังค์ไปห้าร้อย ห้าร้อย ซื้อมาเท่าไหร่นะ ห้าร้อยนั่นไงแล้วมาขายเท่าไหร่
จะเอามาขายเท่าไหร่ จะเอาไม่ได้มาขายก็จะเอามาให้วัดแหละ
เนี่ยตำรวจบอก ปากแข็งจริงนะนะฮะพระฮะพระบอกแบบนี้มีโยมเนี่ยเขาเอามาให้
อัตมารับซื้อไว้ห้าร้อยอัตมาไม่ได้เอาไปขายเลยไม่ได้ไปขายที่ตลาดแผงพระเลย
แต่ว่าตำรวจมีหลักฐานทั้งหมดตำรวจถามอีกยาบ้าเสพมาไหม
พระบอกโอ๊ยไม่ได้เสพเปล่าปากแข็งแบบนี้นะ เสียงสูงฮะ เสียงสูงด้วยนะ
ตำรวจบอกว่าอย่าปากแข็งนะพระนะพระโกหกไม่ดีเป็นบาปนะ
สุดท้ายยอมรับที่เอาละคังมาขโมยมาแล้วไปขายเพื่อจะเอาเงินไปซื้อยาบ้า
คุณผู้ชมทีนี้ตำรวจติดต่อไปที่เจ้าอาวาสวัดแคร์สูงนะครับ
เจ้าอาวาสบอกเออระคังทองเหลืองของที่วัดแล้วก็มีดดาบโบราณ
หายไปจากวัดจริงแล้วเป็นระคังอายุกว่าร้อยปีนะ
เจ้าอาวาสวัดแคร์สูงเล่าให้ฟังบอกว่าพระรูปนี้ก็คือพระสุชาติ
มาขอบวชเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยอ้างว่าบวชมาจากวัดในจังหวัดพิจิตร
แล้วก็เจ็บป่วยต้องรักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลในลบบุรี
ก็เลยมาขอจำวัดอยู่ที่วัดที่ลบบุรีแห่งนี้
ถามหาใบสุทธิก็อ้างว่ายังบวชไม่ครบพรรษา

กลางค่ำกลางคืนหายออกไปจากวัดนะ
สืบรู้ทีหลังว่าก็ไปเสพยาบ้าเนี่ย
กับวัยรุ่นแถวนั้น
ทีนี้ครับพระอธิการอำภัย
ท่านเจ้าอาวาสวัดแคร์สูงวัดที่ถูกขโมยระคังมาบอกว่า

และทำการศึกโดยไม่ต้องกล่าวคำลาศิกขา
เพราะถือว่าขาดจากความเป็นพระไปแล้วนะครับ
เรื่องต้นตำรวจก็พบประวัติคดียาเสพติดแล้วก็ลักทรัพย์
ซึ่งจะได้ตรวจสอบว่ามีหมายจับในคดีอื่นอีกหรือไม่
นี่กลายเป็นนายสุชาติไปแล้วนะฮะ